มาดูการกวาดล้างขบวนการค้าหญิงไทยข้ามชาตินะคะ
โดยทางตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์ได้ประสานข้อมูลกับทางสหรัฐอเมริกาค่ะ
ช่วยเหลือหญิงไทยที่ถูกหลอกไปค้าประเวณีในต่างประเทศตกเป็นเหยื่อเป็นร้อยคนเลยนะคะ
องค์กรศูนย์ส่งเสริมชาวไทยได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการกวาดล้างขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติ ในรูปแบบบังคับหญิงไทย ให้ค้าประเวณีในสหรัฐอเมริกา
ซึ่งถือเป็นการปราบปรามครั้งใหญ่ในสิบเมืองสำคัญค่ะ
กระจายไปทั่ว แปด รัฐ มีผู้ต้องหาทั้งคนไทยเองนะคะ แล้วก็ชาวอเมริกันด้วย
ทีมสืบสวนของสหรัฐเก็บข้อมูลทางลับมานานหลายปีค่ะคุณผู้ชม จากการร้องเรียนของหญิงไทยที่ตกเป็นเหยื่อ แล้วก็ขยายผลจนเป็นปฏิบัติการในครั้งนี้
เหยื่อหลายคนได้รับการช่วยเหลือแล้วก็เตรียมส่งกลับมายังประเทศไทยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามเรื่องนี้ไปที่พลตำรวจรีกรชัยคล้ายคลึง
ผู้บังคับการปราบรามการค้ามนุษย์หรือปคมก็ได้รับคำยืนยันว่า
ได้ประสานงานผ่านสถานทูตไทยในสหรัฐอเมริกา
เพื่อติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิดแล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอข้อมูลของผู้ต้องหาและผู้เสียหายทั้งหมด
และจะเดินหน้าสืบสวนหาข้อมูลเบื้องต้นของผู้ที่อยู่ในขบวนการ
และเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยมีอยู่กว่าสิบคนนะคะ
เชื่อว่ามีหญิงไทยที่ตกเป็นเหยื่ออีกกว่าร้อยคน
นอกจากนี้ได้ประชุมร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
และกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
เพื่อเตรียมให้ความช่วยเหลือผู้ที่ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์นะคะ